มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมที่เพชรชบุรีค่ะ
มีเหตุคนร้ายประกบยิงนะคะ สาโรธบังเข็ม
อันนี้เป็นฉายานะคะซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดเพชรชบุรี
ยิงสี่นัดซ้อนนะคะประกบยิงเลยทีเดียวที่ลานวัวนะคะ
เสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้กลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ลานวัวชั่วคราววัดเวียงคอยตำบลหัวสะพานที่เพชรชบุรี
พบศพในเรืองโรธนุษสินนะคะฉายาสารสบางเข็ม
ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในวงการวัวลานเมืองเพชร
ปรากฏว่าคนร้ายประกบยิงนะคะใช้ปืนเก้ามิลลิเมตร
ยิงที่ขมับขวาท้ายถอยและแขนซ้าย
เสียชีวิตอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อกลางลานวัวค่ะ
นายสมนึกสังแก้วเล่าบอกว่าเขาเอาวัวลานมาจากนครปฐม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ยังคุยกับนายสาโรธเลย
คุยกันได้ไม่กี่คำปรากฏเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แล้วนายสาโรธก็ล้มลงเสียชีวิต
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อแขนยาวลายสก๊อตกางเกงขายาว
แล้วก็สวมหมวกปีกคลุมหัวนะคะทำให้มองไม่เห็นหน้า
ลั่นกระสุนเสร็จก็ฉีกตัวไปทางด้านหลังวัด
ทีมงานของเขายังถูกลุกหลงเข้าที่ขาบาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึงค่ะ
กัน ไอ้แต่รถคุณก่อนแล้วก็เขาก็เดินออกมา เมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงยืนคุยกับเขา ใช่ ยืนคุยกันคุยอะไรกัน เออคุยเรื่องวัวตอนที่คุยเนี่ยเขาเดินมาแล้วใช่ไหม คนนี้คนนี้ อ่า คุยเรื่องงัว เดิน

เออก็อยู่พักสองนาทีแล้ว

คนมาเนี่ยมันมันมันผมมาที่สังเกตแต่คนมันเยอะเลยคนมา
เพราะว่าภรรยาคนแรกของเขาเป็นคนบังเข็ม

แล้วก็จะเป็นคนประสานงานจัดกิจกรรมวัวลานในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี

ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าเคารพผู้เสียชีวิตเหมือนพ่อเหมือนคนในครอบครัวนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดเมื่อเช้านี้
ก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวน
ทั้งตำรวจภูทรภาคเจ็ดหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
และตำรวจสพบ้านลาดในท้องที่เกิดเหตุประชุมกันนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วค่ะว่าคนร้ายเป็นใคร
ส่วนชนวนเหตุตั้งไว้หลายประเด็น
เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมวัวลานคนรอบข้างรวมถึงประเด็นอื่นด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียชีวิตมีประวัติทางคดี
ซึ่งต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็จะประชุมสรุปความคืบหน้าคดีอีกครั้งวันนี้ตอนเย็นค่ะ